พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำค่ะประมาณสักทุ่มนึงอะค่ะ
ที่เพชรบูรณ์มีคนร้ายบุกเดี่ยวไปเลยนะคะ
แต่ว่ามีปืนไปก่อเหตุชิงทองภายในห้างสรรพสินค้าที่อำเภอหล่มศักดิ์
ได้ทองคำไปน้ำหนักยี่สิบสาม ยี่สิบสามบาทนะคะ ครับ
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านทองนี่ค่ะ
ทุ่มห้านาทีค่ะร้านทองเยาวราชสินทวี
คนร้ายอย่างที่เห็นในภาพก็อายุสัก สามสิบถึงสี่สิบ ประมาณนี้นะคะ
รูปร่างสันทัศน์มีปืนด้วย เป็นร้านทองในห้างสรรพสินค้าที่อยู่ริมถนนหล่มสัก
สระบุรีมุ่งหน้าจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ คนร้ายพอก่อเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปทางทางด้านหน้าห้างเลยครับ
เบื้องต้นเนี่ยได้ทองไปยี่สิบสามเส้นเส้นละหนึ่งบาทนะคะ
รวมแล้วน้ำหนักยี่สิบสามบาทนะคะ
ก็บอกว่าส่งทองมา ทีนี้หนูก็มองหน้ากันน้องกำลังจะจับ
อ่าจะกดสัญญาณไหม ยังไม่ทันได้กด ไม่ได้กดอะค่ะ ค่ะ
แล้วมันทำไงต่อ มันก็เลยพัง ก็ปีนขึ้นไปกระโดดขึ้นไป ใช่ค่ะ
มันก็ไป เอาทองที่อยู่ในตู้ค่ะ มันกวาดยังไงอะ
ห้อยอยู่มันมันจับทั้งจับทองอะค่ะทั้งถาดอะ
แล้วทีนี้มันจะสลัดแล้วมันไม่หลุด เพราะว่าหนูมันมีตัวล็อกอยู่
มันก็เลยได้ไปแค่ครึ่งเส้นอะยี่สิบสามบาทมัน มันได้ไปประมาณ
กี่เส้นอะ ยี่สิบสามเส้นนะคะ ยี่สิบสามเส้นเส้นละประมาณ หนึ่งบาท
หนึ่งบาท อืมนี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นสดสดร้อนร้อน
เมื่อหัวค่ำยังจับคนร้ายไม่ได้ค่ะ ครับท่านผู้ชม